คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ก็เป็นเหตุความรุนแรงแล้วก็เหตุฆาตกรรมกันหน่อยนะฮะ
ค่ะเรื่องฆาตกรรมนี้เมื่อวานคุณสืบสกุลก็เพิ่งเล่าให้ฟัง
กรณีที่สุนัขไปคาบชิ้นส่วนมนุษย์มา
แล้วก็เป็นชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกฆ่าหันศพ
แล้วก็ใส่ถุงดำเอาไปทิ้งไว้ในป่าชุมชนที่ระยอง
สุนัขไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ตรงนี้เป็นท่อนแขน
แล้วก็คาบมาแย่งกันกะจะแทะกินนะครับ
ก็ชาวบ้านตกออกตกใจ
ก็เอาท่อนแขนไปแขวนไว้ที่ต้นไม้เพื่อรอให้ตำรวจมาพิสูจน
จากนั้นชาวบ้านเดินตามป่าชุมชนตรงนั้นที่ระยองนะฮะ
ก็ไปพบชิ้นส่วนมนุษย์อีกนะครับ
เหตุการณ์นี้ไปพบครั้งแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

เจ้าหน้าที่ตำรวจนะพยายามปูพรมค้นหา

ใช่เพราะว่าเมื่อวานก็ไปค้นหาก็ได้เพิ่มเติมขึ้นมา

ก็คือบริเวณต้นขาหรือว่าโคนขานี่แหละ
แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่เป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา
กับอีกชิ้นส่วนหนึ่งก็คือขาซ้าย

สรุปแล้วนะครับสองวันที่ผ่านมา
อวัยวะที่พบเจอถูกหั่น

ก็คือขาขวาตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะ
ช่วงลำตัวที่มีรอยสักลายกระหนกที่ด้านหลัง
แล้วก็มีแผลถูกแทงที่หน้าอกหลายแผล

รวมถึงที่เมื่อวานพบคือต้นขาหนึ่งชิ้น

ใช่แปลว่าตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่
ที่ยังหาไม่พบเนี่ยสามชิ้น
มีส่วนหัวมีส่วนแขนขวา
แล้วก็มีส่วนต้นขาที่ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเป็นขาซ้ายหรือขาขวาเพราะว่าเจอข้างหนึ่งแล้วไง
ใช่ครับอีกสามชิ้นที่ต้องตามหากันอยู่
แล้วก็ตำรวจบอกว่าศีรษะหรือว่าหัวสำคัญมาก
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง

ก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนจังหวัดระยองเลยนะคะ
ให้ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
แล้วก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อติดตาม
แล้วก็ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียด
เพราะว่าถ้าเกิดว่านานไปเนี่ยพยานหลักฐานต่างจะศูนย์หาย
ขณะที่พยานหลักฐานที่พบเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ

คือชาวบ้านเขาไปเจอเป็นกระเป๋าเดินทางสองใบ

แต่ไม่รู้ว่าไอ้รอยที่เปื้อนมันใช่เลือดหรือเปล่า
บริเวณที่พบเนี่ยคือบริเวณหาดตากวนที่ตำบลมาบตาพุธ
ตอนนี้กระเป๋าทั้งสองใบอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตามกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่ารอยที่คาดว่าน่าจะเป็นเลือดใช่เลือดจริงหรือเปล่า
แล้วมีร่องรอยพยานหลักฐานตรงนี้
จะเชื่อมโยงไปยังศพที่ถูกชำแหละ

ความยากลำบากของกรณีนี้
คือเรื่องของสภาพศพรวมถึงเรื่องของระยะเวลา
เพราะว่าจะต้องใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์
เข้ามาช่วยเพื่อให้การสืบค้นมีความสมบูรณ์มากที่สุด

พลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
จะเดินทางมาประชุมแล้วก็ติดตามความคืบหน้า
ในคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกบรรพฤษกูดอัว
ผู้กำกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยอง
ก็มีการเอากระเป๋าเดินทางทั้งสองใบมาตรวจพิสูจน์แล้ว
เบื้องต้นก็พบว่าใบแรกที่เป็นสีบรอนเงิน
มีซิปรูดมีรหัสกระเป๋าแต่ว่าไม่ได้ล็อกรหัสไว้นะคะ
ยี่ห้อไฟเกอร์ขนาด ยี่สิบสองคูณยี่สิบแปด นิ้ว
ใบนี้เนี่ยสรุปว่ามีคราบเลือดติดอยู่ในกระเป๋า
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันด้วยว่าเป็นคราบเลือดของมนุษย์
ส่วนอีกใบหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นกระเป๋าสีเทา
ไม่มียี่ห้อใบเล็กกว่าใบแรก
ก็คือขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบ นิ้ว
ใบที่สองเนี่ยไม่พบคราบเลือดนะคะ
ก็มีการนำมาตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์

คือเขาบอกว่าร่างกายไม่พบร่องรอยการทำงานหนัก
น่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีพอสมควร
นิสัยอาจจะค่อนข้างไปทางรักสวยรักงาม

เพราะไม่เห็นร่องรอยผิวพันธ์ดีนะครับ